คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่ฝาแฝดคู่นี้บ้างคุณฝันดีฝันเด่นนะคะ
ก็ยังเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนแออัดอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แฝดคู่นี้ค่ะโดยตลอด ยี่สิบสอง วันนะคะพี่เล็กพี่ใหญ่ค่ะ
ช่วยเหลือคนไปแล้วกว่า สามพัน ครอบครัวนะคะ
ซึ่งการลงพื้นที่เนี่ยบางครั้งก็เจอเคสน่าสงสารหลายต่อหลายเคสเลยค่ะ
อย่างเช่นคุณยายวัย แปดสิบสี่ ปีในชุมชนแออัดย่านสะพานพระราม แปด
คุณยายอยู่คนเดียวค่ะในบ้านผูพังมานานนับยี่สิบปี
บางคืนมีงูเลื้อยมานอนด้วยพี่เล็กพี่ใหญ่
ค่ะก็เลยซื้อไม้กระดานใหม่ปูเสือน้ำมันให้
จัดห้องใหม่แหมน่าอยู่ทีเดียวคุณผู้ชม

ที่ชุมชนส้มปล่อยทางรถไฟโยมราชค่ะ
มีคุณตาวัยเจ็ดสิบกว่าปีนั่นแหละ
สติแกไม่ค่อยดีค่ะเพราะว่าเคยล้มหัวฟาดพื้นมาก่อน
อยู่ลำพังในห้องเล็กไม่มีเงิน

พี่เล็กค่ะก็เอาของไปให้นะคะ

แล้วก็ติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
รวมไปถึงคุณยายค่ะที่นอนติดเตียง

ทุกคนนะคะแม้จะป่วยเดือดร้อนไม่มีกิน
แต่พอเห็นฝันดีฝันเด่นลงพื้นที่ไปเยี่ยม
แล้วก็ช่วยเหลือนะคะก็ดีใจค่ะโหยิ้มเลยนะคะ
ละลายความทุกข์ในช่วงโควิด สิบเก้า ไปได้เลยคุณผู้ชม
ซึ่งวันนี้ค่ะพี่เล็กพี่ใหญ่นะคะ
ลุยลงพื้นที่นำของไปช่วยเหลือต่อ
ที่ชุมชนแถวบางพลัดแล้วก็ซอยสุขสวัสดิ์ที่ยี่สิบหกด้วยนะคะ
ถ้าใครผ่านไปมาแถวนั้นเนี่ยยังไงก็ฝากขอบคุณพี่ฝันดีฝันเด่นด้วยแล้วกันนะคะ

ก็ยังเดินหน้าช่วยเหลือกันต่อไปนะคะนี่แหละคนไทยไม่ทิ้งกันเนาะ
ถูกต้องค่ะน้ำใจคนในวงการบันเทิงยังมีมาไม่ขาดสายนะคะ